ขยับมาดูเรื่องของเวอร์ชั่นหมูแพง

เวอร์ชั่นแรกก่อนเวอร์ชันแรกคือหมูแพงยังแรงไม่ตกจริงๆ
พัทยาจังหวัดชนบุรีรอบนี้

ไม่สามารถจะต้านทานราคาหมูแพงได้
ร้านนี้ยังคงเหลือรอดอยู่
แต่หากดูไปดูมาราคาหมูยังแพงมากกว่านี้
คงต้องมีการขึ้นราคาแต่ร้านอื่นปิวไปหมดแล้วฮะ

วันละ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย ไม้ก็เคยขายมาแล้ว
แต่ยุคหมูแพงยุคหมูแพงราคาแรงไม่กล้าขายเยอะฮะ
ขายได้แค่สองร้อยหรืออย่างดีก็สองร้อยห้าสิบไม้
แต่ถ้าหากยังแพงอยู่ทุกวันนี้ขายไม้เท่าไหร่นะห้าบาท

แต่หากยังคงแพงอยู่ไม่เกินสัปดาห์หน้าต้องขึ้นราคา
อย่างน้อยหนึ่งบาทแล้วกัดฟันสู้กัดฟันขาย
แต่ก็มีร้านหมูปิ้งหลายรายในเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
ปิวไปแล้วครับหยุดขายปิดร้านหนีราคาแพงไปแล้ว
เหลือร้านของพี่แก้วใจอยู่ไม่กี่ร้าน
พี่แก้วใจอยู่ร้านเดียวแล้วก็ร้านอื่นเนี่ยชิ่งหนีไปหมดแล้ว

ขยับไปที่นครราชศรีมาหมูแพงทำให้ก๋วยจั๊บต้องปรับราคา
แล้วก๋วยจั๊บเกี่ยวอะไรเขาโอ้โหจะไม่เกี่ยวได้ไง

ร้านก๋วยจั๊บเจ๊วันอยู่ปากซอยมิตรภาพแปด
ริมถนนมิตรภาพตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
แปะป้ายไว้ที่หน้าร้านค้าประกาศว่าอะไร
ขอประกาศอนุญาตฮะขออนุญาตปรับราคาเนื่องจากต้นทุนวัตถุดิบ
สรุปมันแพงขึ้นและแพงขึ้นมาก
ดังนั้นทางร้านต้องขอปรับเพิ่ม ห้า บาททุกเมนู
หากเคยซื้อก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวหมี่เกี้ยวสี่สิบบาท

หากพิเศษ ห้าสิบ บาท เพิ่มเป็น ห้าสิบห้า บาท
พิเศษเหนือพิเศษหกสิบบาทก็เป็นหกสิบห้าบาทฮะ
หากไม่ขึ้นราคาร้านค้าเองก็อยู่ไม่ได้เช่นเดียวกัน

เข้าใจ ปุ้ยว่าเข้าใจ ค่ะ เข้าใจไหม ก็ต้องเข้าใจ นะครับ